หนึ่งในนโยบายรัฐบาลที่เป็นที่ถกเถียงเป็นวงกว้างก็คือ
แต่แง้มแง้มมาว่าจะปรับเปลี่ยนเรื่องหนึ่งแต่เป็นเรื่องอะไรติดตามในเช้านี้ต้องรู้
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับเปิดเผยว่า
โครงการนี้ไม่สะดุดแน่นอนเพราะประชาชนส่วนใหญ่มีความยากลำบาก
และกำลังรอนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทด้วยความหวัง
และจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต
แรก สิบสอง ตุลาคมนี้ และน่าจะมีการปรับรัศมีการใช้จ่าย สี่ กิโลเมตร
เป็นภายในตำบลอำเภอหรือจังหวัดซึ่งต้องพิจารณาขอบเขตกันอีกครั้ง
ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ครับคุณผู้ชมคาดว่าจะได้ข้อสรุปรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ส่วนรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเร็วที่สุดน่าจะได้ใช้บ่ายวันที่
ทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าเตรียมจะเสนอที่ประชุมครม.พิจารณาในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้
และเมื่อพิจารณาแล้วเสร็จในช่วงบ่ายก็จะใช้ ยี่สิบ บาทตลอด
สายได้ทันที โดยจะใช้ได้เฉพาะรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีแดงที่เป็นการเดินทางภายในสายสีเดียวกันแต่ถ้าจะเดินทางเชื่อมทั้งสองสายก็จะเริ่มใช้ได้ในเดือนพฤศจิกาพฤศจิกายนปีนี้ครับเพราะต้องมีการติดตั้งซอฟต์แวร์ด้วยและภายในรัฐบาลนี้ประชาชนจะสามารถใช้รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายทุกสายแน่นอนครับ ส่วนเทศกาลกินเจปีนี้ครับ
ที่จะมีขึ้นระหว่าง สิบห้า ตุลาถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ราคาผักสดและวัตถุดิบก็ขยับราคาไปรอแล้วนะครับ ไปเช็คที่ตลาดสดเทศบาลเมืองพังงาครับ พบว่าราคาผักและวัตถุดิบต่างๆเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท อย่างเช่นพริกสดครับ ขยับจากกิโลกรัมละ ร้อย บาทก็เป็น ร้อยยี่สิบ บาท พริกแห้งจากโลละ ร้อยยี่สิบ ก็เป็นโลละ ร้อยเจ็ดสิบ บาท
ผักกาดขาวโลละสี่สิบก็เพิ่มเป็นร้อยเออเป็นห้าสิบบาทครับ ส่วนวัตถุดิบสำหรับนำไป ประกอบอาหารเจเนี่ยก็มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นไปกว่าปีที่ผ่านมาเกือบเท่าตัวเป็นผลมาจากฝนตกน้ำท่วมในหลายพื้นที่รวมทั้งราคาค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ